พี่น้องที่กระทำกับเด็กเป็นคนในครอบครัว ถูกต้องล่าสุดแม่ของเด็ก คนที่เขาไว้ใจ
ออกมาร้องเรียนว่าลูกสาววัยเพียงสามขวบถูกลุงแท้ๆล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถามนางสาว
นุชิดาพิมพาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจบางแสน
รู้จักกันกับหญิงวัยห้าสิบห้าปีแล้วก็เป็นแม่ของเด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยเธอนั้นได้เปิดเผยว่าวันเสาร์ที่ผ่านมา
ของเด็กมาหากันตามปกติแต่ไม่มีลูกสาวมาด้วยก็ถามว่าลูกสาวไปไหน
แล้วก็ได้คำตอบว่าลูกสาวสามขวบนั้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยถูกลุงแท้ล่วงละเมิดทางเพศหลังจากเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ของเด็กนั้นพาลูกสาวไปฝากไว้กับลุงเพราะว่าต้องออกไปทำงาน
ซึ่งแม่เด็กมารู้ทีหลังว่าจากการที่ลุงนั้นเอาตัวไปส่ง
ก็เลยนำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้กับหัวหน้างานฟังนะครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือ
นายกิติพงศ์ไตรบุญซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ชีพฉลามขาวก็บอกว่า
ข้อมูลจากแพทย์เบื้องต้นทราบว่าพบคราบอสุจิในร่างกายของเด็กด้วย
ซึ่งแพทย์ก็ให้แม่เด็กนั้นไปแจ้งความแล้วก็แจ้งความที่สพแสนศุกร์
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าตัวลุงเองเนี่ย ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ยังไม่ถูกดำเนินคดีอะไรนะพอไปถามตำรวจเองก็ได้รับกลับมาว่า
ต้องรอหลักฐานในการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อนจึงต้องการจะมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
เอาไปฟังเสียงของหัวหน้างานซึ่งเป็นหัวหน้าของแม่ของเด็กอีกทีหนึ่งนะครับ
โดยวาจาเขาบอกว่าก็มีสิ่งผิดปกตินะครับ
ก็คือมีสิ่งแปลกปลอมนะครับ อ่า จริงนะครับ
แต่เขาไม่สามารถออกมาเป็นหนังสือให้กับ ทางแม่ของผู้เสียหายได้
ต้องมาแจ้งความก่อนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันทางหน่วยงานเขาเอง
มันเป็นระเบียบอะครับ วาจาที่เขาพูดมา ก็คือในลักษณะที่ว่าเด็กอ่า ถูกล่วงละเมิดครับ
เด็กถูกล่วงละเมิดแน่นอนมีพบคาบ อยู่ภายในตัวเด็กครับ
ส่วนตำรวจนะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกเทียนชัยเลิศมณีทวีทรัพย
แต่ว่าขั้นตอนการทำงานต้องประสานไปยังหน่วยงานต่าง
แต่ตำรวจปฏิบัติงานตลอดเวลายืนยันคดีไม่ล่าช้าแน่นอน
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการนำตัวลุงที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำแล้ว
เมืองต้นแจ้งข้อกล่าวหาไปกระทำอนาจารย์ผู้อื่นที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยังคงปฏิเสธอยู่นะครับ
แต่หากผลการตรวจร่างกายจากแพทย์ออกมาชัดเจนว่า
เด็กนั้นถูกล่วงละเมิดทางเพศจากลุงจริง
ก็ต้องเตรียมแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีต่อไป
เพราะว่าต้องเอาคราบอสุจิกับ ดี เอ็น เอ ของลุงเนี่ยไปตรวจสอบว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ